ไปเอาใจช่วยเจ้าศรีนวลกันหน่อย

โอ้โหไม่ง่าย

เอาใจช่วยพี่กู้ภัยเขาด้วยครับ
กู้ภัยกู้ชีพตะบนหนองสนิท

ว่ามีวัวติดอยู่ในโครนในทุ่งนาบริเวณถนนทางเกวียน
ในวัดป่าบ้านสนิทตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
เห็นอย่างนี้ดูเหมือนว่าจะช่วยง่ายนะ

จะลากจะลากมันขึ้นมามันก็หมดแรงแล้วไงคุณผู้ชม

ใช่แต่ด้วยความที่ว่าโครนเนี่ยนะเหยียบย่ำไปมันเละ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยก้าวขึ้นมาไม่ได้ฮะ
ทำยังไงดีเจ้าหน้าที่เอาอุปกรณ์ต่างมาทำการช่วยเหลือ
เอาสายดับเพลิงไปสอดใต้ท้องวัวแล้วก็เอารถไถดึงขึ้นมา
ใช้เวลาอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงลากมันขึ้นมาได้สำเร็จครับ
นวลเนี่ยอายุแปดปีแล้วนะเป็นวัวตัวเมียมีลูกมาแล้วตั้งหกตัว
แล้วชาวบ้านเล่าให้ฟังไอ้ตรงนี้มันเป็นสระเก่า
ศรีนวลมากินน้ำตรงนี้เป็นประจำแต่ในวันนั้นน่ะศรีนวลไม่รู้
ว่าตรงนี้มันกลายเป็นโคนไปแล้ว สีนวลก็มากินตามความเคยชิน
สุดท้ายสีนวลพลาด ตกบอมลงไปในโคลน สีนวลขึ้นเองไม่ได้ โอ้โห ค่ะ
มาช่วยหน่อยช่วยโคหน่อยสุดท้ายก็มาช่วยได้สำเร็จ
เรื่องของการแจ้งเนี่ยนะให้ไปช่วยโคเนี่ยผมได้รับแจ้งประจำขนาด
ผมไม่ใช่เป็นกู้ภัยนะ แต่ว่าคุณก็ไปช่วยโคเป็นประจำ ใช่
ก็ส่วนใหญ่เวลาโคเดือดร้อนโคก็จะไลน์มาบอก
เหรอคะว่ายังไงบ้าง บอกว่าพี่นะคะ
ดื่มมันยังขาดอยู่เลยค่ะพี่นะประมาณสักสิบดื่มได้ค่ะ
นี่ที่โคไลน์มานะ แท็กมันก็จะหมดแล้วค่ะ
เหลืออีกประมาณ สามสี่ วันแต่ตอนนี้ดื่มหนูยังไม่ครบตามแท็กเลยค่ะ
คุณก็เลยจะต้องอนุเคราะห์โคเหล่านั้น

คุณบอกเองคุณเล่าเองหมดเลยเนี่ยเออถ้าคุณคิดว่าคุณช่วยด้วยจิต

ขอให้คุณคิดใหม่ให้มันถูกต้องนะคะ